พี่เคยเห็นหลวงปู่ทวดตอนเด็ก

มองผม แล้วก็ยิ้
วิญญาณออกจากร่าง

เฮ้ยทำไมตัวเรายังนอนอยู่เนี่ย